ขณะที่ไปลอยลำรอรับนักท่องเที่ยวที่ภูเก็ตนะครับมีลูกเรือบาดเจ็บสามคนครับ
ที่จอดลอยลำอยู่ที่บริเวณท่าเทียบเรือยามูครับหมู่เจ็ดตำบลป่าครอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
เสียหายทั้งลำนะครับหลังเกิดการระเบิดแล้วก็เพลิงลุกไหม้
ทำให้กัปตันและลูกเรือบาดเจ็บจากถูกไฟลวกแล้วก็ไฟไหม้ตามร่างกายสามคน
จำนวนนี้อาการสาหัสสองคนครับโดยเหตุเกิดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ปัจจุบันเองก็ไม่มีการตั้งชื่อเรือใหม่ยังคงใช้ชื่อเดิมอยู่
จากการสอบส่วนเบื้องต้นก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ
เรืออยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมไปรับนักท่องเที่ยวไปเที่ยวตามเกาะแก่งต่างที่ทะเลอันดามัน
แล้วก็ขณะที่กัปตันและลูกเรือทั้งสามคนกำลังสูบน้ำออกจากใต้ท้องเรือ
ทำให้เกิดไฟฟ้ารัดวงจรขึ้นมา
มีประกายไฟถูกคราบน้ำมันเชื้อเพลิงที่ลอยเป็นคราบบนผิวน้ำใต้ท้องเรือ

จากนั้นก็เริ่มมีเปลวเพลิงลุกไหม้แล้วก็ลามไปทั่วทั้งเรือครับ
ทำให้กัปตันและลูกเรือได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็จะสอบสวนหาข้อเท็จจริง
เพื่อหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้อย่างละเอียด
เบื้องต้นค่าเสียหายราวสองล้านบาทครับ